ท่านประธานที่เคารพครับผมกรวีปริศนานันทกุลสมาชิก
สภาพผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยจาก
จังหวัดอ่างทองครับ ในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเองได้ติดตามการอภิปรายของเพื่อน
สมาชิกตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็เชื่อว่า งบประมาณในที่
เราจะทำปีนี้ต้องย้ำกับท่านประธานฝากไปยัง
คณะรัฐมนตรีครับ นี่เป็นครั้งสุดท้ายครับ ของรัฐบาลแล้วก็ของสภา
ชุดนี้ที่จะพิจารณางบแล้วก็ใช้งบประมาณ จึงไม่แปลกครับ
พี่น้องประชาชนเขาจะฝากความหวังเอาไว้ในหลายต่อหลายเรื่อง
ผมหยิบตัวอย่างของกระทรวงที่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้อง
ของพี่น้องประชาชนครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปีนี้ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณไปทั้งสิ้น
ล้าน มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านครับ
เป็นตัวเลขที่มากที่สุดเมื่อเทียบกับกระทรวงต่าง
ถือว่ากระทรวงเกษตรนั้นได้รับจัดสรรงบประมาณเพิ่มมากขึ้นได้มากที่สุดเลย
ซึ่งผมยินดีด้วยนะครับแล้วก็ดีใจกับกระทรวงกับกระทรวงเกษตรด้วย
เพราะรู้ว่ากระทรวงเกษตรนั้นเนี่ยเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับปากท้อง
เรื่องของการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศ
ก็ต้องเข้าไปดูครับว่าไส้ในนี้มีอะไรบ้าง
เอากรมแรกก่อนแล้วกันนะครับกรมชลประทานได้รับจัดสรรงบประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
มากกว่าหลายกระทรวงมากกว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกนะครับ
ท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่นี่เพิ่งจะจัดสรรไปได้เพียงแค่ สามหมื่น กว่าล้าน
นี่จึงไม่แปลกครับที่เราจะคาดหวังเห็นการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบเต็มรูปแบบ
คาดหวังว่าจะไม่มีอีกแล้วครับ
ไอ้เรื่องเดือนนี้แล้งอีกสองเดือนท่วม ถัดจากสองเดือนไปหลังจากน้ำท่วมกลับมาแล้งอีกแล้ว
ก็ฝากกับทางกระทรวงเกษตรและและสหกรณ์ฝากกับทางชลประทานครับ
ให้ช่วยในการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำ เรื่องของต้นทุนในการผลิต
ซึ่งก็คือน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด
ต่อมาครับผมไปดูในกระทรวงเกษตรนะครับที่กรมการข้าว
ที่ถือได้ว่าได้รับเงินงบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากที่สุดครับ
ก็ต้องเข้าไปดูในไส้ในครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็พบว่าได้มีการจัดสรรเงินงบประมาณมาในโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิต
ด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ผู้ปลูกข้าว

ได้รับการจัดสรรเงินงบประมาณไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้าน
ใน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านนี้มีโครงการที่จะทำก็คือว่า
ลดต้นทุนการผลิตให้กับกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวเป็นลายหมู่บ้าน
โดยให้ชาวนารวมกันบริหารและจัดการเพิ่มประสิทธิภาพต้นทุนการผลิตข้าวอย่างยั่งยืน

พื้นที่ ที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องถึงหกสิบสองล้านไร่

เป็นตัวเลขเดียวกับจำนวนพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาทั้งประเทศพอดีครับ

ผมมีข้อมูลที่ได้มีการหารือร่วมกันระหว่าง
การสนับสนุนการจัดการบริหารพัฒนาคุณภาพ

สรุปง่ายก็คือเป็นเงินช่วยเหลือชาวนา
ไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่รัฐบาลเคยให้มาในช่วง สองสาม ปีนี้

แล้วก็มีข้อสังเกตจากสำนักงบประมาณว่า
การให้เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไล่ละพัน
เพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าปลูกให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ย
ใช้เงินงบประมาณทั้งปีเนี่ยเป็นเงินมากกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้าน
ความเห็นของสำนักงบประมาณก็บอกว่า
การที่ เงินใช้เงินชดเชยต้นทุนโดยใช้เงินของธกสเนี่ยนะครับ
เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณของแผ่นดิน
หลักการง่ายๆครับผมอธิบายสั้นๆนิดเดียวก็คือ
เงินที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ย
รัฐบาลก็ไปเอาเงินทุนจากธกสเนี่ยจ่ายไปให้ก่อน
แล้วถึงเวลาสิ้นปีรัฐบาลก็ไปตั้งงบประมาณคืนไปที่ทกศ.
แบบนี้สำนักงบประมาณบอกว่า
เงินชดเชยต้นทุนนะครับก็คือเงินดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับธกส.
และเงินค่าบริหารจัดการอีกปีหนึ่งยี่สิบกว่าล้านเนี่ย
เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณของแผ่นดิน
ผมฟังดูโครงการนี้ใช้เงินงบประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านบาท
แล้วก็เงินที่จะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชาวนาไล่ละ หนึ่งพัน บาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปีเนี่ย

ไปที่กระทรวงการคลังไปที่กระทรวงเกษตร
ว่าตกลงแล้วไอ้โครงการที่จะมาช่วยลดต้นทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน

แปลว่าปีต่อไปชาวนาที่จะได้ช่วยเหลือไล่ละพัน
จะไม่มีแล้วใช่หรือไม่
ถ้าใช่เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
การจัดสรรเงินงบประมาณมีจะมีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วทั้งประเทศ
เขารอคอยเงินตรงนี้ที่จะไปช่วยลดต้นทุน
เพราะวันนี้สินค้าต้นทุนทางการผลิตแพงเหลือเกิน
น้ำมันก็แพง ปุ๋ยแพงเพิ่มขึ้นมาร้อยเท่าหนึ่งหนึ่งเท่านะครับร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ายาค่าปุ๋ยค่าน้ำมันแพงหมดทุกอย่าง
เขาก็หวังว่าไอ้เงินช่วยเหลือไล่ละพันเนี่ย
จริงผมจะมาพูดว่าขอเพิ่มจากไล่ละพัน
ขยับให้มันสะท้อนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้ไหม

เพื่อให้เกษตรกรเขาลืมตาอ้าปากได้
นี่เป็นประเด็นแรกครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา
ประเด็นต่อไปครับก็ต้องพูดไปต่อไปถึงเรื่องของกระทรวงพาณิชย์
ที่เกี่ยวข้องกับชาวนานซึ่งก็คือโครงการประกันรายได้
ซึ่งถือว่าเป็นโครงการหลักของรัฐบาลชุดนี้
พี่น้องเกษตรกรถามมาครับว่า
ได้ฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลอธิบายหลายครั้ง
ผมก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโครงการประกันรายได้เป็นโครงการที่ดี
เงินนั้นจ่ายตรงไปให้กับพี่น้องเกษตรกร
พี่น้องเกษตรกรอย่างน้อยที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ขายข้าวได้เท่าไหร่เขาจะได้ส่วนต่าง ชดเชยเติมเงินในในกระเป๋าเข้าไป
ซึ่งดีไหมดีครับ แต่ผมคิดว่าตลอดช่วงระยะเวลาสามปีที่ผ่านมานี้นั้น
รัฐบาลควรจะทำได้ดีกว่านี้ ดีกว่าอย่างไรครับ
รัฐบาลบอกว่าประกันข้าวผมเอาข้าวแค่สองชนิดครับข้าว
ปทุมที่ปลูกกันมากในภาคกลาง เกวียนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ข้าวขาวเกวียนละ หนึ่งหมื่น บาท
ผมถามเลยครับและกล้าท้าต่อกลางสภาแห่งนี้ว่า
มีพี่น้องเกษตรกรคนไหนในประเทศบ้างครับ
ที่เอาข้าวไปขายแล้วได้ราคาจากโรงสีตามที่รัฐบาลได้ประกันราคาเอาไว้
ไม่มีหรอกครับ เพราะจะต้องไปกระทบกับเรื่องความชื้น
ต้องไปโดนเรื่องของคุณภาพข้าวต้องไปโดนลงสี
เขาเอารัฐเอาเปรียบต้องไปเจอความไม่เป็นธรรม

ชาวนาบ้านผมเขาก็พูดเหมือนกับว่าผีไปถึงป่าช้า
เขาตีให้เท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่ก็ต้องรับ
ตีราคาเท่าไหร่ก็ต้องรับ
โครงการประกันรายได้เจตนาของรัฐบาลต้องการที่จะประกัน
ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าประกันรายได้

ส่วนต่างรัฐบาลควรจะจ่ายให้เขาให้เต็ม
แต่วันนี้กลับมีสูตรในการคิดมากมาย
ผมยกตัวอย่างครับขอสไลด์นะครับ
ถ้าหากว่าในช่วงที่พี่น้องเกษตรกร
เกี่ยวข้าวไปขายผมยกตัวอย่างในช่วงเดือนพฤษภานะครับ
ท่านจะเห็นนะครับในสไลด์นั้นเนี่ยก็จะบอกว่าในรูปเนี่ย
ก็จะบอกว่าข้าวขาวข้าวหอมปฐุมนะครับ
ราคากลางเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท
ดังนั้นไม่ต้องชดเชยส่วนต่าง ข้าวเจ้า เก้าพัน กว่าบาท ดังนั้นชดเชยส่วนต่างเพียงแค่
กว่าบาทแต่ในข้อเท็จจริงครับถามเพื่อนสมาชิกผมนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจากจังหวัดไหนลพบุรีปราจีนบุรี
สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีไม่มีใครหรอกครับ
ไปขายข้าวหอมปฐุมได้เกวียนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แล้ววันนี้ชาวนาไม่ได้รับเงินค่าตอบแทน
กระทรวงพาณิชย์บอกว่านี่คือความสำเร็จของกระทรวงพาณิชย

ความสำเร็จจริงไม่ได้อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์สามารถที่จะ
ประหยัดเงินงบประมาณที่จะไปช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เท่าไหร่
แต่หน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์คือทำอย่างไร
ให้ชาวนาไปขายได้ตามที่ราคาอ้างอิงที่กระทรวงกำหนดได้มากที่สุดครับ
นี่คือประเด็นเรื่องของราคาข้าวที่อยากจะฝากเอาไว้ในปีสุดท้าย
ของการจัดทำงบประมาณและการนำนโยบายหลักของรัฐบาลไปใช้
อกจากนั้นยังมีเรื่องของผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่
ข้าวหอมปทุมครับผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ประมาณหกร้อยแปดสิบกิโลต่อไร่
แต่ข้อเท็จจริงก็คือในเขตภาคกลางเราอยู่ในที่ลาบรุ่มเจ้าพญา
พื้นที่ชนรับประทานเกือบทุกจังหวัดนั่นแหละครับ
เราเกี่ยวข้าวได้จริงข้าวหอมปฐุมเราเกี่ยวได้ประมาณเกือบตันต่อไร่
ข้าวขาวบางทีก็ได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย บางคนได้ตันกว่าต่อไร่
แต่สูตรในการคำนวณกลับคิดให้เขาเพียงแค่หกร้อยกว่ากิโลต่อไร่
นี่คือสิ่งที่มันไม่เกิดความเป็นธรรมและผมอยากจะเสนอว่า
คำนวณโดยอิงจากกลุ่มของจังหวัดภูมิประเทศ
เพื่อให้มันสอดคล้องกับผลผลิตเฉลี่ยต่อไล่ตามความเป็นจริงมากขึ้น
พี่น้องเกษตรกรจะได้เงินส่วนต่างที่มากขึ้น

ประเด็นสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากไว้เป็นกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ผมดูการจัดทำงบประมาณ ปีนี้ต้องบอกนะครับว่า
เครื่องจักรหลักที่สำคัญและความหวังที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศ
ผมว่าอยู่ที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานี่แหละครับ
แต่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ได้รับการจัดสรรจริงครับ
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วสองร้อยกว่าล้านบาท
ปีนี้ได้รับการจัดสรรไป ห้าพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ปีแล้วเป็นปีโควิดครับเป็นปีฐานต่ำสุดเลย
การที่เราจะตั้งเป้าหมายเอากีฬาเอาการท่องเที่ยวมาสร้างรายได้ให้กับประเทศ
ผมอยากที่จะให้เทียบกับปีฐานก็คือปีก่อนที่จะเกิดโควิดครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้รับเงินงบประมาณถึง หกพันห้าร้อย ล้านบาท
ถ้าเทียบกับปีหกหกได้เพียง ห้าพันสามร้อย ล้านบาท ต่างกว่ากัน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะสะท้อนไปหายังรัฐบาลว่า
ถ้าหากว่าเราจริงจังกับเรื่องของการท่องเที่ยวกับเรื่องของการใช้กีฬา
ในการสร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับประเทศ
เราควรที่จะให้ความสำคัญกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามากกว่านี้ครับ
ผมมีภาพบรรยากาศตัวอย่างและอยากจะเสนอเป็นข้อคิดเห็น
ต่อการใช้เงินงบประมาณในปีนี้
ขอภาพสไลด์นะครับขอภาพคลิปวิดีโอนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับที่จังหวัดศรีสะเกษ

ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง
จำนวนมากท่านดูภาพในสนามนะครับสนามแทบแตกครับ
เกินความจุล้นความจุของสนามมีพี่น้องประชาชนที่รอเข้าจะซื้อตั๋วเข้าไปอีก

นี่เป็นเพียงตัวอย่างของกีฬาชนิดเดียวครับ
ที่จังหวัดศรีสะเกษเพิ่งจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติไป

ไปปรับปรุงสนามปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก
ที่จะเตรียมรองรับมหากรรมการจัดการแข่งขันกีฬาแบบนี้

ได้รับเงินงบประมาณในการเตรียมความพร้อมในการปรับปรุงสนามกีฬาก็ตาม
ในการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับกีฬาชนิดต่างก็ตาม
เพื่อที่จะเป็นโอกาสแล้วก็รองรับให้กับการแข่งขันกีฬาใหญ่เนี่ย
ได้ไปจัดตามหัวเมืองตามต่างจังหวัด

ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการพิจารณางบประมาณครั้งนี้
เป็นครั้งสุดท้ายของสภาผู้แทนราษฎรและของรัฐบาลชุดนี้
สิ่งไหนที่เราให้คำมั่นกับประชาชนเอาไว้ถ้าเราพูดแล้วเราทำได้
พี่น้องประชาชนจะชื่นชมจะสันเสริญ
พี่น้องประชาชนจะจดจำไว้อยู่ในใจไปตลอดกาลครับ
แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราพูดและเราไม่สามารถที่จะทำได้จริง

พี่น้องประชาชนเขาจะจำไม่มีวันลืมเช่นเดียวกัน
ขอบพระคุณท่านประธานครับ ครับขอบคุณนะครับ ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิขออนุญาตชี้แจงนะครับ
จากนั้นผมจะขออนุญาตให้ท่าน เทวัญท่านขอสิบนาทีแล้วก็มาที่ท่าน วาโยอัศวะรุ่งเรืองนะครับขอเชิญรัฐมนตรีครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ขอเรียนชี้แจงให้ท่านสมาชิกท่านประธานนะครับ
ถึงเรื่องงบประมาณในเวลารับหลักการครั้งนี้เนี่ย
ก็ได้ฟังเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็จะอภิปราย
ไม่เห็นด้วยกับหลักการในการตั้งงบประมาณในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งจริงๆก็อยากจะชี้แจงสั้นๆว่า
ทุกปีที่ผ่านมานะครับ ในเวลารับหลักการ
งบประมาณที่เราทำมาทุกปีก็

ตั้งไปตามภาวะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับ
จากรายได้ประมาณการที่เราได้รับ
และความจำเป็นในการที่เราจะต้อง

เพื่อกู้เงินมาใช้ในการลงทุนพัฒนาประเทศ

อย่างปีที่ปีนี้ก็เป็นวงเงิน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท

ปีนี้ก็ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ
ซึ่งก็ได้รับหลักการไปแล้วก็ดำเนินมาใช้เป็นงบประมาณปีหกห้า

ซึ่งผมคิดว่าในภาพรวมงบประมาณเนี่ย
ก็ตั้งงบประมาณแยกไปตาม
หน่วยงานตามกระทรวงต่าง
แต่องค์กรต่างๆที่จะใช้งบประมาณ

หรือแต่ละองค์กรก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ

เพราะว่าทุกอย่างก็จะมีข้อจำกัดเรื่อง

โครงการต่อเนื่องที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
รวมถึงงบลงทุนบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
ซึ่งอะไรก็ดีครับหลังจากรับหลักการไปเนี่ย
ถ้าเราเห็นว่าบาง โครงการไม่เหมาะสม
งบประมาณของบางหน่วยงานมากไปหรือน้อยเกินไป
เราก็สามารถ แปรยติตัดลดได้นะครับ

สำหรับกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ

พันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท

หกสิบหก เนี่ยเราได้รับเราตั้งงบประมาณไว้ หกพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
ซึ่งก็คือใกล้เคียงกับปีหกห้านะครับ
จะเพิ่มให้มากขึ้นได้ไหมก็ทำได้ครับ
แต่ก็จะเป็นภาระเรื่องงบลงทุน
งบประมาณก็จะขาดดุลมากขึ้นนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในเรื่องรายได้ของปีนี้
ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นข้อจำกัดที่เกิดจากภาวะเศรษฐกิจนะครับ
แต่ว่าก็ดีครับผมก็เชื่อว่า

ที่หลายคนก็มีเพื่อนสมาชิกพูดว่าอยากให้

เป็นรากฐานสำคัญที่จะสร้างเศรษฐกิจในอนาคต
ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปของประเทศเรานะครับ

แต่ผมคิดว่างบที่ที่ได้รับมาเนี่ย
เราก็มีโครงการที่ดีๆหลายอย่างนะครับ
เพราะมันไม่เพราะว่าในการทำงานจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ทำเฉพาะแค่งบประมาณของ ของกระทรวงนะครับ
ในการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิตอลเนี่ยมีอีกองค์กรหนึ่งที่เข้ามาช่วย
และมีงบประมาณด้วยก็คือกสทชนะครับ
เพราะกสทชเนี่ยก็จะมีรายได้จากการเรียกเก็บ ค่าใช้จ่าย
ต่อปีอันนี้ก็เป็นเงิน ปีหนึ่งหลายหมื่นล้านบาทนะครับ
ก็เป็นงานหนึ่งที่ใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล

ในโครงการสำคัญที่เราได้ทำร่วมกันนะครับคือการ ขยายอินเทอร์เน็ต ไปในทุกหมู่บ้านทุกตำบลทั่วทั้งประเทศนะครับ
เพื่อกระจายความเจริญในด้านการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไปทุกหมู่บ้านนะครับ
เกิดโครงการที่เรียกว่าเน็ตประชารัฐ
คือหลักการเดียวกันครับคือ ในหมู่บ้านหรือตำบลที่อยู่ห่างไกล นะครับ
การที่ให้ภาคเอกชน ธุรกิจ ลงทุน สร้างไฟเบอร์ ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปตามหมู่บ้านเนี่ยไม่คุ้มนะครับ
ขาดทุนครับเพราะมีคนใช้น้อย และมีความห่างไกลก็ต้องลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ
เป็นเงินมหาศาลซึ่งอันนี้ทาง กระทรวงและทาง รัฐบาลร่วมกับกสทช.นะครับ
ก็ได้ผลักดันให้เกิดโครงการนี้ซึ่งวันนี้ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลในประเทศไทยนะครับ
เพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยด้วยนะครับ
อันนี้เป็นโครงการที่ทำร่วมกันแล้วก็ผมถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จนะครับ
เพราะทำให้วันนี้ คนไทยเราเนี่ยนะฮะมีอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ
มีอินเทอร์เน็ตใช้เนี่ย กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการวัดกันนะซึ่งถือว่า
อัตราที่สูงมากนะครับสูงค่าเฉลี่ยของโลกแล้วก็สูงเทียบเท่ากับ
ประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะหลายๆประเทศเลยก็ประมาณนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งส่งผลให้วันนี้ การที่เรามีธุรกิจออนไลน์นะครับ
งานต่างๆในด้านเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยเติบโตอย่างแข็งแกร่ง
จนวันนี้ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ย
ในส่วนภาครัฐนะครับ โครงการสำคัญที่รัฐบาลให้ความให้ ผลักดันให้เกิดขึ้นนะค

เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพปลอดภัยนะครับ
ที่สำคัญต้องการยกระดับการให้บริการด้านข้อมูล
ด้านการทำงานของภาครัฐนะครับ
ซึ่งอันนี้ ผมถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีหน่วยงาน แปดร้อย กว่าหน่วยงานแล้วนะครับ
มีระบบต่างๆเข้ามามากมายที่มาใช้ระบบข่าวกลางภาครัฐ
โครงการสำคัญที่เรามุ่งเน้นอีกอย่างนึงคือการผลักดันให้ ประเทศไทยเป็น
ก็คือเรื่องของการขยายเส้นทางความจุสายเคเบิลใต้น้ำ
เพื่อการเชื่อมต่อประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านหรือทั้งโลกนะครับ

และเป็นเครือข่ายที่ทำให้การส่งต่อสัญญาณ ข้อมูลข่าวสารเนี่ย

เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไป
ที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือค่าใช้จ่ายนะครับในการ บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ย
ทำให้วันนี้จากที่เคยมีค่าใช้จ่ายสิบบาทประมาณสิบบาทต่อเมกะบิต per sec ครับ
ก็ลดลงมาเหลือประมาณ สี่จุดหกสอง บาท ต่อเมกะบิต per sec ครับ
ซึ่งทำให้ประเทศไทยมีความสามารถในการแข่งขันมากยิ่งขึ้นนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ พี่น้องประชาชนและเพื่อนสมาชิกก็พูดถึงกันมากคือเรื่องของ
อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่จริงๆครับเพราะว่า ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีการประมาณว่ากว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นแขวนกันอยู่เหนือเสาไฟฟ้าเนี่ย
เป็นสายที่ไม่ได้ใช้แล้ว นะฮะ ยกอย่างก็คือสายโทรศัพท์เนี่ย
ท่านก็ทราบว่าวันนี้ก็แทบไม่มีใครใช้โทรศัพท์บ้านแล้ว แต่สายนี้ยังอยู่นะครับ
นี่ก็ทำให้เป็นปัญหาในเชิงทัศนียภาพนะแล้วก็สกปรกดูรกรุงรังนะครับ
ซึ่งอันนี้ทางรัฐบาลนะครับก็ได้ เร่งแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับ
ผมก็ติดตามโครงการไหลในพื้นที่ที่เราทำเรื่องของการเอาสายสื่อสารลงใต้ดินนะครับ
หรือจัดระเบียบสาย คือจัดระเบียบสายคือเอาสายที่ไม่ได้ใช้ออกนะ
และเดินสายใหม่ให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้รกรุงรังนะครับ
แต่ทุกสิ่งที่ทำครับโดยเฉพาะการจัดระเบียบสายเนี่ย
หรือการลงทุนด้านอินเทอร์เน็ต ต้องใช้เงินเยอะครับ
แต่โชคดีว่าด้วยระบบที่เราวางไว้นะครับ
ทั้งหมดที่ทำเนี่ยไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลไม่ได้อยู่ในงบประมาณนะครับ
เป็นการลงทุนของภาคเอกชนนะครับ
ซึ่งอยากให้เราเข้าใจด้วยว่าการติดต่อสื่อสารอินเทอร์เน็ต
โครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยเราส่วนใหญ่เนี่ย
ก็คือเป็นการที่ รัฐบาลนะ โดยกสทชเนี่ยนะครับ
ก็เปิดประมูลเปิดใบอนุญาตให้กับภาคเอกชนมาลงทุนนะครับ
ซึ่งเราก็คุ้นเคยผมขึ้นชื่อให้ดูเนี่ยเพื่อให้ท่านเห็นว่า
ธุรกิจเหล่านี้นะคือเอกชนที่ ที่รับอนุญาต

และมีการลงทุนปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านนะครับ
ซึ่งอันนี้ไม่อยู่ในงบประมาณแผ่นดิน นะครับ
ทำให้เกิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตเกินใช้งานการสื่อสารที่
ทำให้ผมเชื่อว่าวันนี้ประเทศไทยเราอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะครับ

เพราะเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตกันอยู่ทุกวันโดยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลผลักดันมาตลอด
ก็คือการสร้าง ธุรกิจใหม่ๆในด้านดิจิทัลนะครับ
บางทีเราใช้ภาษาว่าสตาร์ทอัพ

เพื่อจะสร้างศูนย์ ศูนย์ลงทุนนะฮะเป็นเป็นอาคารและเป็นศูนย์วิจัย
เพื่อให้ สตาร์ทอัพหรือนักธุรกิจทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ
มารวมมาเช่ามาใช้พื้นที่ในการทำธุรกิจนะครับ

มีการให้บริการต่างที่ทันสมัยนะครับ
เพื่อทำให้เกิดการลงทุนและเกิดการพัฒนา โครงสร้างต่างๆในประเทศให้ก้าวหน้าต่อไป
หลังจากสร้างอาคารนี้เสร็จภายในอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ย
ก็จะมีนักลงทุน ทั้งจากต่างประเทศและในประเทศ
มาใช้บริการเต็มพื้นที่แน่นอนนะครับ
เพราะเรามีการส่งเสริมการลงทุนนะครับ
มีการ สร้างบรรยากาศนะครับที่เอื้อต่อการลงทุน

ล่าสุดนี่ เมื่อก่อนมีมันมีปัญหาว่าคนที่จะมาลงทุนในสตาร์ทอัพเนี่ยนะครับ
เวลาเขาลงไปซื้อหุ้น ลงทุนในหุ้นเนี่ย
ก็คือทำกำไรจากการขายหุ้นในสตาร์ทอัพเนี่ย
วันนี้รัฐบาลก็ยกเลิกกฎ ยกเลิกภาษีตัวนี้แล้วนะครับ

เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไปจดทะเบียนบริษัทที่สิงคโปร์
หรือประเทศอื่นที่ไม่มีภาษีตัวนี้นะครับ

ก็จะมาลงทุนสร้างสตาร์ทอัพในประเทศไทยมากขึ้น

ซึ่งนี่เป็นหัวใจสำคัญเป็นตัวอย่างที่เราได้ส่งเสริม
อีกเรื่องหนึ่งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความสำคัญมากนะครับ
ก็คือเรื่องของการ นอกจากเสริมเศรษฐกิจแล้วคือ

มีการส่งนักกีฬา ไปแข่ง ระหว่างประเทศ

ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะเป็นกีฬาหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ
และนอกจากสำเร็จในด้านสร้างชื่อเสียงแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญอย่างที่ทางรัฐบาลให้การส่งเสริม
ได้รับเงินได้รับเงินรางวัลถึงสิบเจ็ดล้านบาทนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนสมาชิกพูดถึงก็คือการการที่ประชาชนเนี่ยถูกหลอกลวงนะครับ
ออนไลน์ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อันนี้ผมเรียนว่าทาง รัฐบาลก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับ
ผมติดตามงานเรื่องนี้ ตลอดเวลานะครับ
เรามีการตั้งศูนย์ร้องเรียนนะครับ
รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ที่เรียกว่าหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ
และสามารถร้องเรียนออนไลน์ได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ให้มีหน่วยงาน ที่รับเรื่องร้องเรียนออนไลน์
หรือแจ้งความออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะคดีออนไลน์เนี่ยมีเยอะมากนะครับ
ถ้าให้พี่น้องประชาชน เดินทางมาแจ้งความที่โรงพัก
ที่สถานีตำรวจเนี่ย ก็คงจะรับไม่ไหวนะครับ
และไม่ทันเหตุการณ์ ก็ให้มีการช่องช่องทางในการแจ้งความออนไลน์นะครับ
อย่างล่าสุดเนี่ย แม้แต่มีคดี การหลอกลวงออนไลน์ในการซื้อขายสินค้าเนี่ย

แล้วก็ดำเนินการนะครับใช้พรบคอมพิวเตอร์ปิดกั้นนะครับ ธุรกิจผิดกฎหมาย
หรือร้านค้าที่หลอกลวงประชาชนทำอยู่ตลอดครับ
และล่าสุดที่เป็นเรื่องที่ประชาชนพูดถึงกันมากนะครับ
ผมอยากจะจะพูดให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ
คือเรื่องของพรกสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งออกในปี สองพันห้าร้อย

เป็นสิ่งที่รัฐบาล ออกกฎหมายมาเพื่อคุ้มครองประชาชนนะครับ
เพราะในช่วงนี้เราก็ทราบว่ามีการลงทุนหรือการซื้อขายคริปโตเคอเรนซี
หรือเงินดิจิตอลกันเป็นจำนวนมากนะครับทั่วทั้งโลกนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการซื้อขายอยู่แล้วนะครับ
ผ่านระบบ ซึ่งเป็นบริษัทของต่างประเทศนะครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงคือถูกหลอกลวงนะครับ
ถูกหลอกลวงจากการลงทุนการซื้อขาย
แล้วก็มีประชาชนเสียหายไปจำนวนมากนะครับทั่วทั้งโลก
วันนี้รัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ
ได้ได้ออกพรกการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ
ซึ่งวันนี้มีอยู่ เก้า บริษัทนะครับที่รับใบอนุญาต
ซึ่งวันนี้ถ้าพี่น้องประชาชนจะมีการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอล
ท่านก็ซื้อขายได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ

ซึ่งผมเองก็มีการติดตามเรื่องนี้โดยตลอดนะครับ
แต่เรียนว่ารัฐบาลไม่ได้ไม่ได้ตั้งเรื่องนี้ขึ้นมา
เพื่อให้คนไป เก็งกำไร
หรือว่าไปไปทำการปั่นเหรียญปั่นอะไรเพื่อให้เกิดความเสียหาย
ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ผมฝากเตือนไปถึงนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับว่า
ตลาดเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ การที่ท่านเข้ามาเก็งกำไรก็มีความผันผวนของราคานะครับ
ก็อยากให้ศึกษาข้อมูลให้ดีแล้ว ระมัดระวังเรื่องความเสียหายจากการลงทุนด้วยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเราต้องการสร้างตลาดที่ให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ
ให้การลงทุนของพี่น้องประชาชนในประเทศปลอดภัยไม่ถูกหลอกลวงนะครับ
สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะครับ
เขาก็เชิญคนไทยคนหนึ่งฮะ ไปพูดในงานเนี่ยฮะ
เพราะเห็นว่าจากสิ่งที่รัฐบาลประเทศไทยเราได้ทำมาในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย
ทำให้เรามีความประสบความสำเร็จนะครับมีตลาดที่ที่ก้าวหน้านะครับ
จนได้รับการยอมรับในระดับโลกนะครับ
คือความมั่นคงปลอดภัยในการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ
ก็จะมีการเราจะทราบว่ามีการถูกโจมตีการแฮ็กข้อมูลมีการปล่อยไวรัสมัลแวร์นะครับ
มีอาชญากรคอมพิวเตอร์เข้ามาโจมตีระบบอยู่ตลอดเวลานะครับ
มีหน่วยงานขึ้นมากำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ
มีการวางระเบียบกำหนดโครงสร้างพื้นฐานด้านสารสนเทศ
และทำให้หน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานสำคัญต่างนะครับ
ที่มีข้อมูลสำคัญเนี่ยนะต้องมีระบบ
มีการบริหารจัดการมีการป้องกันนะครับที่ได้มาตรฐาน
มีการเฝ้าระวังภัยคุกคาม และมีการร่วมมือประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ
และสุดท้ายที่เป็นกฎหมายที่เพิ่งบังคับใช้ล่าสุด
เพื่อนสมาชิกหลายคนก็พูดถึงคือ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ รัฐบาลออกกฎหมายนี้ขึ้นมาเพื่อให้เรามีการ
คุ้มครองสิทธิ ในข้อมูลของพี่น้องประชาชนนะครับ ข้อมูลของเรานะฮะเช่น ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ประวัติการรักษาพยาบาลข้อมูลสุขภาพ

บางทีเราไปติดต่อกับร้านค้า
ไปติดต่อซื้อของออนไลน์หรือไปติดต่อทำธุรกรรมต่างๆเนี่ย
ซึ่งวันนี้ ข้อมูลรั่วไหลออกไปมากนะครับ
มีการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องครับทำให้ประชาชนเสียหาย
จึงให้เกิดกฎหมายนี้ขึ้นมานะครับซึ่งพอมีกฎหมายนี้บังคับใช้แล้วเนี่ยนะฮะ
ร้านค้าธุรกิจองค์กรต่างที่เอาข้อมูลของท่านไปเก็บไว้นะครับของประชาชนเนี่ย
ต้องเก็บข้อมูลไม่ให้รั่วไหลนะครับ ต้องมีระบบป้องกัน
และที่สำคัญถ้าเอาข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยมีโทษนะครับ
มีโทษอาญา มีบทปรับนะครับซึ่งทำให้ ต่อไปนี้ข้อมูลส่วนบุคคลของเรา
ที่นำไปให้กับองค์กรต่างๆหรือร้านค้าต่างๆเนี่ย ก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น
พี่น้องประชาชนก็จะมีความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมออนไลน์หรือติดต่อธุรกิจกับ องค์กรต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ก็ยอมรับนะครับผมก็เห็นออกข่าวกันเยอะมีคนสอบถามกันมากถึง กฎหมายฉบับนี้นะครับ
ว่าจะจะทำงานได้อย่างไรจะมี บทลงโทษที่เขาจะโดนผลกระทบหรือไม่นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมก็พยายามชี้แจงอยู่นะครับ
แล้วก็ฝาก พวกเรานะครับถ้ามีข้อสงสัยก็ติดติดตามดูได้นะครับ
จะมีมีทั้ง เจ้าหน้าที่ที่คอยให้ข้อมูลด้วย

ก็หวังว่าทั้งหมดที่
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ก็มุ่งหวังที่จะสร้างความ เข้มแข็ง
ให้กับเศรษฐกิจดิจิทัลของเรานะครับ

เพราะรัฐบาลนะครับเชื่อมั่นว่า
การจะสร้างรายได้ที่ดี
ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศชาติของเราเนี่ย
ต้องผลักดันให้เศรษฐกิจดิจิทัลเติบโตเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจไทยให้ได้นะครับ